ครับ บรรเลงเพลงเสียบ
โอ้เข้าซอกคอเลยครับ
เสียบซ้ายเสียบขวาครับดูครับโอ้โห

เอาเลยครับยังลุกยังสู้อยู่ครับแชมป์ของเรา

โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ลงเพราะเข่าครับ
ลงเพราะหมัดขวาของเลิศชิงชัยครับ โอ้โห
ดีใจครับทางด้านเลิศชิงชัย
ครับกระแทกซ้ายมาก่อนแล้วแทงเลยนะครับทางด้านเลิศชิงชัย
แต่หมัดซ้ายของสยามก็เล่นงานเลิศชิงชัยเหมือนกันครับดูครับ
แต่เลิศชิงชัยนั้นประเภทไม่สนเลยครับ

เสียบเสียบดูครับ

ต้องบอกว่ารุ่นน้ารุ่นลุงอย่างดีเซลน้อยชอธนสุการได้หรือไม่
ครับโอ้โหแกละลีละดีครับ
นี่ครับแทงขวาเติมซ้ายแทงซ้ายเติมขวาอยู่เรื่อยครับ
อัดเข้ามายัดเข้าไปครับ

โอ้โหแล้วนี่ครับ ดูอีกมุมหนึ่งครับ
ต้องบอกว่าเป็นมุมฉายเลยครับ
แทงขวาเสยขึ้นมา

เป็นกำปั้นขวานะครับของธนาเลิศชิงชัยที่ปิดเกม
และกำปั้นนี้ครับทำให้เขาครับนักชกจากจังหวัดยะโสธร
เป็นแชมป์ในรุ่นพิกัด ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม

บาวเวอร์ซอมเทคนิคเกิ้ลนักเกิ้ลบลูกคอร์น่า
เลิศชิงชัยปุ๋ยโฟร์แมน